คุณผู้ชมครับมาดูพฤติกรรมของพระสองรูปกันบ้าง
รูปแรกพาศรีกาขึ้นกุฏิกลางดึก
ชาวบ้านแจ้งความต่อตำรวจฮะ
เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปรวบรวมควบคุมตัวไว้ได้
อีกรูปหนึ่งเมาแล้วแว้นมอเตอร์ไซค์กลับวัด
ไปดูพระรูปไหนก่อนดี
เอาที่พาศรีกาเข้ากุฏิก่อนนะครับ
วัดแห่งนี้อยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเศร้าครับ
พระที่ถูกจับแล้วก็นำตัวไปลาศิกขา
ก็คือพระพรเทพทะตะวโร
หรือว่านายพรเทพราชเจริญอายุ สี่สิบสี่ ปี

ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบหญิงสาวคนหนึ่ง
อ้างว่าเข้าไปเอาเศษอาหารจะเอาไปเลี้ยงสุนัข
ส่วนพระพรเทพก็บอกว่านี่เป็นญาติกันไม่มีอะไร

พบทั้งอุปกรณ์การเสพยา
พบขวดเหล้าและพบอาวุธปืนด้วยนะคุณ

รวมทั้งมีหลักฐานการสนทนาผ่านสื่อออนไลน์ในเชิงชู้สาว
หลังตรวจปัสสาวะก็ยังพบสารเสพติดในตัวพระพรเทพนะครับ
จึงต้องนำตัวให้เจ้าอาวาสทำการลาศิกขา
ก่อนควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองฉะเชิงเศร้าต่อไปนะครับ

เจ้าหน้าที่คุมตัวพระบุญเหล่ากาหวายอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นพระลูกวัดศรีคุณเมืองหรือว่าวัดบ้านเหล่าตำบลหมากแข้ง
เขตเทศบาลนครอุดรธานี

หลังจากที่พระรูปนี้เมาสุราแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็ว
ทั้งชาวบ้านและตำรวจสายตรวจเห็นเลยว่า
โอ้โหจีวอนปลิวต่อหน้าต่อตาเลยนะ
อยู่บนถนนอุดรดุษฎีบริเวณปากซอยมิตรประชา
กลางตัวเมืองอุดรธานีเลยนะครับ
สอบสวนนายบุญเหล่าให้การว่าก่อนถูกจับ
ดื่มสุรากับเพื่อนรุ่นพี่สองวันติดต่อกันแล้วนะ
เป็นพระนะออกจากวัดไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
ขากลับยืมรถเพื่อนเพื่อจะขี่กลับวัด
แต่ขี่เข้ามาในตัวเมืองในชุมชน
ชาวบ้านเห็นตำรวจเห็นคาตา
ก็ต้องตามจับสิงงอยู่เหมือนกัน
ว่าจีวอนปิวนี่ก็ถ่ายหนังกันอยู่หรือเปล่า

เคยอยู่ที่อำเภอเพลแล้วก็เจ้าตัวสารภาพว่า
ชอบดื่มสุราเป็นชีวิตจิตใจ
แม้บวชแล้วคือมันตัดไม่ได้
รักษาศีลข้อห้าไม่ได้

ก็เลิกสุราไม่ได้จนมาถูกจับศึกในที่สุดนะครับ